ยังมีผืนป่าของไทยอีกเป็นจำนวนมากนะครับ
ถูกกลุ่มในทุนและชาวบ้านบุกรุกเข้าไปนะครับ
วันนี้ชุดพญาเสือของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ได้เข้าไปทวงคืนผืนป่าในป่าบริเวณพื้นที่ด้านจังหวัดประจวบคิริขัน

ไปติดตามปฏิบัติการในครั้งนี้จากรายงานของคุณพยุงพยุงศักดิ์การสมเกตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
ขึ้นบินสำรวจพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดพญาเสือกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเหนือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุทยานเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรด้านทิศเหนือตอนบนอำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นเทือกเขาตะนาวศรีพบว่า ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเขาชายลาดคลองกูด

มีกลุ่มนายทุนและราศดรต่างพื้นที่เข้ามาบุกรุก
เพื่อทำประโยชน์ปลูกสวนยางพาราไม่น้อยกว่า สองหมื่น ไร่
พื้นที่การบุกลุกเนี่ยจะมีช่วงของปีห้าเจ็ดเนี่ยบุกลุกเพิ่มเติมเยอะขึ้นมาก
โดยเฉพาะโซนที่ติดชายแดนประเทศเพื่อนบ้านบุกลุกตามตามหุบเขา
แล้วก็จะเป็นยางขนาดเล็กแล้วก็ปาล์มขนาดเล็ก
ตอนนี้เราสำรวจแล้วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่
ขณะที่กลางป่าลึกเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปตรวจสอบบ้านพักคนงาน
ที่สร้างเหมือนอยู่ถาวรภายในป่าพบเครื่องมือทำยางพารา
ซึ่งคาดว่าเป็นการเริ่มต้นตัดต้นไม้ก่อนปรับพื้นที่เพื่อทำสวนยาง
การเข้ามาครอบครองสวนยางพาราในพื้นที่ป่าสงวน
ที่มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก
อยู่ในพื้นที่ที่มีสวนยางพาราในผืนป่าแห่งนี้
ไม่เชื่อว่ามีการบุกรุกผืนป่าจริง
ตามที่เจ้าหน้าที่ได้อธิบายไว้ก่อนหน้านี้
เจ้าหน้าที่จึงได้เปิดโอกาสให้กลุ่มตัวแทนชาวบ้าน

ถ้าเราไม่ได้ขึ้นฮอเนี่ยเราก็จะไม่เห็นภาพพื้นที่จริงใช่ไหมคะ
แต่พอขึ้นฮอไปแล้วเรารู้เลยว่าทำไมพวกท่านท่านถึงต้องมาคือ
จริงแล้วมันไม่น่าจะมีการบุกลุกถึงขนาดนั้น
นี่ไปเห็นแม้กระทั่งว่าน่าจะผ่านมาสักเดือนยังมีแล้วร่องรอย
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเป็นคนในพื้นที่หรือนอกพื้นที่

คือมันมาฟ้องด้วยภาพว่ามันมีการบุกลุกจริง
ส่วนการปราบปรามการกระทำผิดกฎหมาย

ทางสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สามสาขาเพชรบุรี
จัดกำลังลงพื้นที่ตามพิกัดดาวเทียม

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด บนเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่

ก่อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปี สองพันห้า
ด้านทิศเหนือตอนบนของเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุทยาน
เสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรกว่า แปดพัน ไร่
ซึ่งก็พบว่ามีการบุกรุกเป็นจำนวนมาก
ครับเมื่อเจ้าที่ทำการตรวจยึดในพื้นที่แล้ว
ก็จะมีการขึ้นป้ายแสดงแบบนี้นะครับ

มีการตรวจยึดพื้นที่ไว้รอดำเนินคดีครับ
ซึ่งหากมีผู้บุกลุกมาทำกินในพื้นที่แห่งนี้
ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
การเข้ามาบุกรุกในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ
เจ้าหน้าที่จะทำการสำรวจตามเงื่อนไขมติคณะรัฐมนตรี
เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน ปี สองพันห้า
และจะตรวจสอบจากภาพถ่ายดาวเทียมปี สองพันห้า

ทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการพิจารณาเป็นลายลาต่อไป
ภากรทรัพย์แตงถ่ายภาพ พยุงศักดิ์การสมเกต
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน